เราตามให้คุณผู้ชมต่อนะคะเราไม่ทิ้งเราไม่ลืมค่ะ
คดีฆ่าเสือดำคดีนายเปรมชัยกับพวกนะคะ
ที่ก็ไปล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกนะคะ
คือวันนี้นายเปรมชัยกับพวกก็ไปที่สพกาญจนบุรี
ผู้สื่อข่าวรายงานกันว่าย่องเงียบไปแบบเงียบ
ซึ่งท่านรองผบตรพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลก็ลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลยนะคะ
เรื่องของคดีเนี่ยท่านบอกว่ามีความคืบหน้าไปร้อยละแปดสิบแล้ว
แล้วคาดว่าจะส่งฟ้องได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ล่ะ
ในส่วนของนายเปรมชัยมีเก้าข้อหาบวกไปอีกสอง
แต่ส่วนอีกสามคนก็คือมีเก้าข้อหา
แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาดูลำดับการไล่เรียงไปว่าบรรยากาศเป็นยังไง
มันมีเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลอยู่เรื่องหนึ่ง

คือวันนี้เนี่ยท่านศิวราเนี่ยไปเพื่อจะไปตามความคืบหน้าคดี
แล้วให้เหตุบังเอิญว่านายเปรมชัยก็ไปพบตำรวจเหมือนกัน

คนก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องการไปพบกันโดยไม่ได้นัดหมายอยู่แล้วแหละ
แต่ปรากฏว่ามีภาพนิ่งภาพนี้หลุดออกมา

ทำไมท่านศรีวราต้องไปนอบน้อมอะไรกับนายเปรมชัยอะไรขนาดนั้น
คือมันมีภาพขวามือมาค่ะคุณผู้ชม
คือนายเปรมชัยคือเอามือลงแล้วไง

คนก็ลือกันไปว่าโอ๊ยเนี่ยท่านต้องยกมือไหว้นอบน้อมขนาดนี้
แต่จริงแล้วถ้าเราไปดูภาพตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ
ก็คือนายเปรมชัยเนี่ยยกมือไหว้

ท่านศรีวรากรเหมือนกับเป็นการสวัสดีเนี่ยค่ะ

มาเจอกันที่สพทองผาภูมิ

แล้วท่านก็รับไหว้อยู่สองครั้งนะ

แล้วคนไปใช้ภาพนิ่งภาพเดียว

ตอนที่นายเปรมชัยเอามือลงแล้วอย่างนี้

พอเป็นคนใหญ่คนโตคนรวยขนาดนี้

แล้วคดีมันจะไปมันจะคืบหน้าไหมเนี่ยจะเอาผิดได้ไหม
สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่นะคะเราเห็นแค่ภาพตอนท้ายจริงเนี่ย
ก็เลยให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
เคลียร์กันนะ เคลียร์ดิฉันเจอท่านศิวราด้วยหลังจากท่านไปลงพื้นที่เนี่ย
ฉันก็เจอตอนบ่ายท่านมามอบรางวัลให้กับสมาพันธ์นักข่าว

อยากถามกลัวท่านดุเอา เพราะว่าท่านให้สัมภาษณ์สื่อค่อนข้างจะดุพอสมควร
ก่อนหน้านี้คือท่านก็พูดแบบก็โมโหเหมือนกัน
เกี่ยวกับจัญญบันในการนำเสนอข่าวไง
เราเห็นว่าท่านก็น่าจะอารมณ์ไม่ค่อยสู้ดีเลยไม่กล้าแอบถามท่านเท่าไ
เดี๋ยวลองไปฟัง ดีแล้วนะคะลองไปฟังท่านดูหน่อยค่ะ ดีแล้วล่ะครับ

อารมณ์นี้คุณภาคภูมิจะกล้าถามท่านไหมล่ะ
ท่านก็คงจะประมาณเรื่องความคืบหน้าคดี
คืบไม่คืบข้อหานั้นหลุดไม่หลุดอะไรยังไง
ค่ะท่านก็ยืนยันว่าไม่ล่าช้าไม่ได้เตะถ่วงนะคะ
ซึ่งท่านก็ไปที่สพทองผาภูมิที่กาญจนบุรี
ท่านก็บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำสอบสวน
ดังนั้นมาพบกับพนักงานสอบสวนก่อนกำหนดห้ามีนาคมก็ไม่ต้องมาแล้ว

ตำรวจก็มีประเด็นสอบสวนหลายเรื่องแต่ขอไม่บอก

ตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานดำเนินการไปหมดแล้ว
ที่เหลือมันเป็นส่วนอื่นเช่นการรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
สำนวนคดีในภาพรวมคืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบแล้วค่ะ มันไม่มันไม่ได้ล่าช้าคุณ มันฝากได้เจ็ดฝากอันนี้แค่ฝากสามเบื้องต้นแค่นั้นเองสำนวนเสร็จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พวกคุณก็จะล่าช้า
เนี่ยค่ะแล้วก็ในที่ประชุมนะคะก็มีการรายงานถึงการสรุปสำนวนส่งฟ้องให้พนักงานอัยการ
ที่ประชุมบอกว่าสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ไม่เกินฝากขังครั้งที่สี่
ซึ่งก็หมายถึงก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
การได้ภายในกรอบเวลาที่กำหนดครับ
หาสี่รายเก้าข้อหานะคะ
แต่นายเปรมชัยเนี่ยเพิ่มไปอีกสองก็คือครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และครอบครองอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
เปรมชัยก็คือโดนไปสิบเอ็ดข้อหา
ส่วนข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะครับเรื่องนี้พลตำรวจศิวราบอกว่า
เรื่องของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติเนี่ย
ยังไม่ได้บรรยัติเอาไว้ในพรบการทารุณกรรมสัตว์นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยท่านศิวราบอกว่ามีความเห็นว่า
เสือดำโดนฆ่ามันก็พิสูจน์ได้อย่างไรว่าถูกทารุณไงอืมอ่า
จากการตรวจสอบก็ไม่มีเครื่องมือการทารุณ

แต่เรื่องทารุณเนี่ยความหมายมันต่างกันที่ท่านศิวราบอกนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีการสอบสวนถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าพบว่ามีการทารุณจริงแล้วมันเข้าข่าย
มันก็แจ้งข้อหาเพิ่มทันทีได้นะครับ
ส่วนเรื่องการติดสินบนนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกวัชรินภูสิตนะครับ
กล่าวถึงเรื่องที่สังคมวิจารณ์ข้อหาติดสินบน

ยืนยันว่าคดีติดสินบนเจ้าพนักงานยังมีอยู่
ถึงแม้ว่าคลิปเสียงการสนทนาจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นนายเปรมชัย
แต่พนักงานสอบสวนยังมีพยานหลักฐานอย่างอื่นอีก
ซึ่งในวันที่ แปด มีนาคมนี้เดี๋ยวนายวิเชียนชินวงศ์หรือว่าหัวหน้าวิเชียนนะครับ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอีกห้าคนจะมาให้ปากคำเพิ่มเติมในกรณีดังกล่าวนะครับ
ทีนี้หลังจากที่มีการสอบปากคำอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางพลเอกศิวราบอกว่าก็ต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนแล้ว
ในการดำเนินคดีต่อไปท่านก็เดินทางกลับนะครับ
มีรายงานว่าการสอบสวนวันนี้เสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับ
จะไม่มีการเรียกตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คน

โดยทั้งหมดนะฮะทั้งสี่คนนายเปรมชัยและพวก
ยังคงให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา
โดยเฉพาะข้อหาการล่าสัตว์

เรื่องการเดินทางเข้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
แต่ทางตำรวจไม่ได้เปิดเผย

ทนายความของนายเปรมชัยก็บอกนะคะว่า
วันนี้ให้ปากคำไปครบถ้วนทั้งหมดแล้ว
ก็รอดูว่าตำรวจจะเรียกพบอีกหรือเปล่า
เบื้องต้นยังไม่ได้นัดหมายอะไรนะคะ

ก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

มีความเคลื่อนไหวในส่วนของมูลนิธิสืบนาคสเถียรนะคะ
นายสะสินเฉลิมลาภประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรได้โพสต์เฟซบุ๊คค่ะ

มีนาคมค่ะจะมีการเสวนา

นะคะบอกว่า หนึ่ง เดือนความคืบหน้าคดีล่าสัตว์ทุ่งใหญ่
มีการแถลงการทวงถามความคืบหน้าสรุปเหตุการณ์
วิเคราะห์รูปคดีเพื่อนำเสนอต่อสังคมต่อไปใคร
สนใจก็ลองไปฟังดูแล้วเราก็จะตามคดีนี้เรื่องนี้ให้ต่อไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ